ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ขอนแก่นค่ะที่มีคนร้ายบุกเดี่ยวเข้าไปในร้านทองแล้วก็จี้ชิงทองนะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงทุ่มเมื่อวานนี้นี่นะคะผู้ก่อเหตุมีปืนเข้าไปด้วย
ยังไร้วี่แววยังจับไม่ได้นะคะถึงแม้จะมีภาพในการก่อเหตุชัดเจนตั้งรางวัลนำจับเอาไว้ด้วยนะคะ
ห้าหมื่น บาทสำหรับผู้แจ้งเบาะแสคนร้ายคนนี้นี่ นี่บุกเข้าไปกระโดดข้ามเคาน์เตอร์กวาดทองไปแบบนี้
คนก็ตกใจกรีดร้องกันแล้ววิ่งหนีไปค่ะ คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าคนร้ายเนี่ยเขาก็แต่งตัวเหมือนเตรียมพร้อมเนอะ
ปิดบังใบหน้าแขนยาวขายาวอะไรแบบเนี้ยพกปืนไปด้วยนี่ค่ะได้ทองไปสิบเอ็ดเส้นนะคะน้ำหนักประมาณสามสิบสามบาท ครับ
นะคะมูลค่าเกือบล้านทุ่มหนึ่งเมื่อวานค่ะ
ร้านทองกิรติห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลขอนแก่น
ตำรวจก็ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด

รูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายแล้วก็ลักษณะการแต่งตัว
หมวกม่วงสีดำถือถุงพลาสติกสีขาวใส่กางเกงขายาวสีดำ
มีปลอกแขนสีดำด้วยนะคะครับใส่เสื้อยืดสีขาวมีข้อความเห็นไหมคะ
มันช่างคนละอารมณ์กับการไปก่อเหตุพฤติกรรมของตัวเองเลย
แต่ตัวเองไปจี้ชิงทอง นี่นะคะ มาถึงกระโดดเข้าเลย
คือมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายเดินมาจากริมถนนรถไฟค่ะ
ด้านถนนศรีจันทร์เดินผ่านลานข้าวเหนียวเข้ามาในห้าง
แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปที่ร้านทองที่อยู่ชั้นสอง ครับ
ผู้ก่อเหตุใส่หมวกโม่งแบบนี้นะคะ
คือจริงแล้วตอนเข้าไปในร้านทองเนี่ยนะคุณผู้ชม
รอปภเขาเห็นว่าผิดสังเกตตั้งแต่ต้นนะ
ไอ้ที่เอาผ้าปิดหน้าเป็นหมวกโม่งเนี่ย

หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะคะตำรวจพิสูจน์หลักฐานสี่
ตรวจสอบที่เกิดเหตุคาดว่าปืนที่คนร้ายใช้ตามภาพนี้ค่ะ
เป็นปืนเก้ามอมอครับอาจจะเป็นกระสุนลูกแบล็งเป็นลูกซ้อมอะ
มีปลอกกระสุนตกอยู่ปลอกหนึ่งนะคะนี่ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับฮิ้วพลาสติกใบหนึ่ง
ด้านนอกเป็นสีขาวด้านในลายมันตกอยู่ในพื้นร้านทองด้วยนะคะ
สร้อยข้อมือ น้ำหนักหนึ่งบาทตกอยู่ที่ลานข้าวเหนียว

ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำคนนึงค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้ใช่หรือเปล่า
ล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจสพเมืองขอนแก่นก็ไปหาหลักฐานเพิ่มนะคะ
ไปตรวจสอบร่องรอยลายนิ้วมือแฝงในร้านทอง
ปิดบานเลื่อนเหล็กลงมาครึ่งหนึ่ง

คนร้ายเข้ามาจากประตูด้านหลังห้างค่ะที่อยู่ติดกับรางรถไฟ
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นเห็นผู้ชายผอมยืนอยู่ริมทางรถไฟ
ใส่เสื้อสีขาวลายมีตัวหนังสือภาษาอังกฤษ
แล้วก็แต่งตัวคล้ายกับคนที่ไปก่อเหตุชิงทองเลยแหละ
ทั้งการแต่งตัวทั้งลักษณะความสูงความผอมอะไรแบบนี้เนี่ยนะ
เห็นเลยว่ามือถือถุงพลาสติกอยู่ด้วย
ผู้ชายคนนี้ยืนมองไปที่ประตูห้างครึ่งชั่วโมงนะคะ

ยืนอยู่ที่ทางรถไฟด้านหลังห้างแล้วมองเข้าไปในห้าง
นิ่งอยู่แบบนี้ครึ่งชั่วโมง
สักพักหนึ่งเดินไปเดินมาคล้ายดูลาดเหล่า
เดินไปชุมชนริมทางรถไฟ เดินรอบๆทางรถไฟอยู่อีกอีกครึ่งชั่วโมงอะ
พอสบโอกาสจังหวะที่รอปภที่ประตูเปลี่ยนกะค่ะ
ถึงวิ่งเข้าไปในห้างเขารอจังหวะนะ
รอจังหวะรอปภเปลี่ยนกะก็เลยพุ่งเข้าไปก่อเหตุ
ตัวแม่ค้าที่ขายของอยู่ทางรถไฟหลังห้างอะนะคะ
บอกว่าหลังเกิดเหตุไม่เห็นคนร้ายว่าวิ่งหนีไปทางไหน
เพราะทุกคนก็ตกใจเห็นภาพคนในห้างวิ่งกรูกันออกมา
ผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจเอาไปสอบปากคำ
แม่ค้าท่านนี้บอกว่าไม่น่าจะใช่คนร้ายค่ะ
เพราะว่าลักษณะรูปร่างมันค่อนข้างจะต่างกันพอสมควร
แล้วเขาก็มายืนอยู่นั่นแหละยืน
เขามายืนตรงหน้าร้านเรา ใช่ค่ะ
ยืนอยู่ตรงมุมนั้นแต่มันหน้าร้านเรา

สามสิบนาทีค่ะแล้วก็ไปยืนอยู่ตรงถังขยะอีกรอบหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีได้

เห็นพนักงานวิ่งออกมาว่าเขาป้นทอง
เขาป้นทองเขาก็วิ่งออกมา
ตำรวจก็สวนสวนเข้ามา
เขาก็มาถามว่าเห็นวิ่งออกมานี่ไหม
ไม่เห็นแม่บอกไม่เห็นเพราะว่ามันชุนละมุนกัน
คุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตและส่งข้อความมาทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์เยอะมาก
ประเด็นเรื่องของคนร้ายที่ใส่หมวกโม่งอะค่ะ
ว่าเอ๊ะใส่หมวกโม่งตั้งแต่ต้นตามภาพในกล้องวงจรปิดก่อนที่จะก่อเหตุ
ใช่ไหมคะคุณผู้ชมสงสัยว่าแล้วใส่หมวกโม่งมาตั้งแต่เดินเข้าห้างเลยเหรอ
ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยเหรอไม่มีใครรู้สึกว่าเอ๊ะมันพิรุษใส่หมวกโม่งเดินเข้ามาเหมือนกับจะมาก่อเหตุร้าย
ที่อยู่ใกล้ใกล้กับร้านทองก็ตะโกนทักแล้วว่า
ดึงผ้าลงถอดหมวกออกอย่างนี้ค่ะ
เขาไม่ฟังเขาก็พุ่งไปก่อเหตุเลย
ทีนี้ไปดูเส้นทางการหลบหนีนิดนึงนะคะ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายมุ่งหน้าไปทางศาลหลักเมืองจังหวัดขอนแก่น
ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบแถวนั้นนะคะ
มีร้านเสริมความงามหน้าสารหลักเมือง
ก็มีกล้องวงจรปิดด้วยแต่ก็ไม่ได้มีเบาะแสอะไร
คนร้ายคงจะชำนาญเส้นทางค่ะคุณผู้ชม
เหมือนรู้เลยนะคะว่าถนนตรงไหนมีกล่องไปมีกล้องอย่างไร
มีข้อมูลว่าคนร้ายเนี่ยใช้ทางรถไฟสายเก่าที่ยกเลิกการเดินรถไปแล้ว
มันเป็นป่าแล้วอะค่ะตรงนั้นไม่มีกล้อง
เดินไปสักสองร้อยเมตรไปถึงตลาดหน้าชุมชนหลักเมืองติดกับสถานีรถไฟ
ว่าอาจจะใช้เส้นทางตรงนั้น
นี่นะคะแต่ว่าคนร้ายเนี่ยเหมือนกับว่าวิ่งหลบหนีมุ่งหน้าไปทางสถานีรถไฟ
มันจะมีบางจุดที่มันมีกล้องแล้วคนร้ายคงไม่รู้
ก็จะจับภาพเอาไว้ได้บางส่วนตรงนี้
แต่บางมุมมันก็ไม่เห็นนี่นะคะ ใช่ใช่ คือกล้องของสถานีรถไฟอีกมุมนึงนะคะ คือแสดงว่าวิ่งหนีเลยนะ
บันทึกภาพคนร้ายเดินแบบใจเย็นอะ แล้วจะมีภาพเดินด้วย เดินแบบใจเย็น หลังก่อเหตุอ่าเมื่อกี้วิ่ง ครับ
คนร้ายเดินผ่านสถานีรถไฟตอนทุ่มครึ่งแล้วเหมือนกับถอดหมวกโม่งออกไปแล้วนะคะ
แล้วใส่หน้ากากอนามัย แน่นอนว่าพอออกมาข้างนอกใส่หมวกโม่งเดิน
คนก็จะสังเกตเห็นว่าไปก่อเหตุร้ายมาแน่
นี่นะคะก็เลยมีบางจังหวะเดินเฉยไม่ใส่หมวกโม่งใส่หน้ากากอนามัยอะไรแบบนี้ค่ะ
พอไม่ได้ใส่หมวกโม่งแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวดูปกติ
คนก็จะไม่ผิดสังเกตก็ไม่รู้ว่าเป็นคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าตำรวจก็ระดมกำลังกันนะคะติดตามคนร้าย
ผู้ต้องสงสัยที่คุมตัวไปสอบปากคำเบื้องต้นที่สภ.เมืองขอนแก่นตกลงแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าไม่ใช่คนร้ายค่ะ
ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่ค่ะแต่ทำไมรู้ไหมคะ
แต่คนที่น่าสงสัยคนนี้เจอตำรวจใช่ไหมคะ
แล้วทำท่าลุกลีลุกลนลุกลีลุกลนมีพิรุษ
ตกใจเลยเหรอ ตกใจเพราะตัวเองเสพยา
นั่นไงตัวเองเสพยา ตำรวจรวบตัวไป นั่นไง
ว่าเป็นคนร้ายจี้ชิงทองไม่ใช่แต่ก็ไม่ถูกดำเนินคดีจี้ชิงทอง
ก็ต้องถูกดำเนินคดีในการเสพยานะคะแต่ไม่ใช่นะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่า อะเอาเป็นว่าขอเก็บ ดี เอ็น เอ ไปตรวจก่อนก็แล้วกัน
ครับขอตรวจคราบเขม่าวดินปืนเพิ่มด้วยก็แล้วกัน
ให้มันแบบสิ้นสงสัยไปเลยว่าคุณไม่ใช่ว่าคุณแค่เสพยา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่นก็เลยบอกว่าเหตุการณ์นี้ขอตั้งรางวัลนำจับเลยค่ะ
ครับ ห้าหมื่นบาทนะคะสำหรับผู้ที่แจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ค่ะ
แสดงว่าที่ไม่ได้ขี่รถอะไรหลบหนีเหมือนกับเหตุการณ์ที่เราเห็นโดยทั่วไปเนี่ย
เลือกใช้วิ่งหนีเดินหนีเนี่ยมันก็ต้องมีที่ที่ไปถอดชุดทิ้งอะใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะก็ถอดหมวกโม่งทิ้งไปด้วย เพราะว่าเบาะแสล่าสุดไม่ได้ใส่ชุดนี้แล้ว
แต่ด้วยความที่กล้องวงจรปิดบางภาพคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกว่าหุย
ภาพมันไกลมากเลยเนาะขนาดถอดหมวกโม่งมันก็ดูไม่ค่อยเห็นหน้าว่าแบบหน้าตาเป็นยังไง
แสดงว่าไอ้คนนี้จะต้องรู้รู้มุมหมดเลยนะว่า ตรงไหนตรงไหนมีกล้องไม่มีกล้องไปถอดทิ้งนั่นน่ะสิ
อาจจะสำรวจดูเส้นทางก่อนจะก่อเหตุ
ถ้าเขาเป็นพี่คนนั้นจริงนะหรือถ้าไม่ใช่พี่พี่ต้องไปรีบไปหาตำรวจนะ
ในกล้องไม่ใช่ผมคนละคนกันเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับที่เชียง